คือจู่ลูกชายบ่นปวดหัวบ่นปวดหัวให้กินยาพาราให้กินยาพารา
กินเท่าไหร่ก็ไม่หายไปแงะผมลูกดูโอ้โห

อะไรอะปุ้ย

ทำไมมันใหญ่จังพี่นึกว่าเป็นไฝโผล่ขึ้นมา
มันคือเห็บพี่เบิร์ต เมื่อลูกปวดหัวอย่าชะล่าใจนะคะ
โอ้นั่นคือเห็บนะคะคุณแม่ทำยังไงรู้ไหม
เอาสเปรย์ฉีดก่อนแล้วเอาแหนบเนี่ยดึงออกมา ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมใครจะไปคิดว่าเห็บตัวเป้งเนี่ยไปอยู่บนหัวแบบนั้นนะคะ
เพราะลูกชายบ่นว่าปวดหัวกินยาพาราเท่าไหร่ก็ไม่หายสักทีนะ

ก็เลยรู้แล้วมันมาจากสัตว์เลี้ยงในบ้าน

ทีนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
บอกว่าปกติแล้วนะเวลาโดนเห็บหมากัดแบบนี้
ถ้าเกิดว่าดึงออกเลยเนี่ยเลือดมันจะออกเยอะนะคะ
บางคนก็บอกอ๋อจะได้รู้กันนะคะ
ว่าเวลาโดนเห็บกัดแบบนี้ต้องดึงยังไงไม่ให้เลือดไหลเห็นไหมคะ
เข้าสเปรย์เนี่ยพ่นก่อนนะคะแล้วก็ค่อยดึงด้วยแหนบค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้น่าสนใจ
เพราะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างยิ่งเลยนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็บออกมาบอกว่า
ปกติแล้วการถูกเห็บกัดไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือมีอาการใด
แต่ถ้าผู้ที่แพ้เห็บอาจจะแสดงอาการแพ้เช่น
มีอาการบวมหรือรู้สึกแสบร้อนบริเวณที่ถูกกัดเป็นแผลผุพองแต่ถ้าแพ้ถึงขั้นรุนแรงอาจจะหายใจติดขัด ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เพราะ ฉะนั้นอย่าชะล่าใจ โอ้โ ห

บ้านไหนมีสัตว์เลี้ยงเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว
ต้องระวังเลยนะฮะ ค่ะ